ทอดใหม่นะสีเหลืองกรอบกัด แล้วมันจะดังนะอุ๊ย

ปรากฏว่าลูกค้าก็จะไปหยิบเกี๊ยวทอดนี่แหละ

หยุดเพื่อให้แขกไม่รับเชิญ
เขากินแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรม

ไม่รู้ดูไม่ออกจริงมันเห็นเป็นก้อนดำอะ
ขยุกขยิกนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ

จังหวะนั้นน่ะแล้วคือ โอ้โห อ๋อจังหวะหน้าแหลมนี่ใช่ไหม

แอบมา ขโมยแผ่นเกี้ยวดื้อๆเลยครับเอาแล้ว

คือจริงๆตรงนี้เป็นบาร์บุฟเฟ่ในร้านหมูกระทะก็อาจจะมีหนูเล็ดรอดเข้ามานะฮะแล้วมันคงจะหิวมากอะมันก็เลยกินแบบไม่สนไม่กลัวคนเลยกลายเป็นว่าตอนนี้คือคนกลัวมันมากกว่านะฮะค่ะ
แล้วก็มองดูกันแต่ก็เชื่อว่าทางลูกค้าก็คงจะได้มีการแจ้งกับทางเจ้าของร้านแล้วนะครับเพื่อบอกให้ร้านเนี่ยได้รู้แล้วก็คงจะมีการเคลียร์ร้านทำความสะอาด
เพื่อความปลอดภัยถูกสุขอนามัยกันแล้ว เรียกความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
เขาบอกว่าเป็นร้านหมูกระทะร้านดังแห่งหนึ่ง
ค่ะ ที่เชียงใหม่เพจดังเอามาแชร์

จริงแล้วร้านเขาอาจจะเคร่งครัดเรื่องความสะอาดก็ได้

ค่ะ โอ้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ